พิธีรดน้ำจนถึงบรรจุคนตายลงโลงเพื่อสวดพระอภิธรรมนั้นบางครอบครัวจัดขึ้นที่บ้านแต่ส่วนใหญ่นำศพไปจัดงานที่วัด
เคลื่อนขบวนศพนั้นลูกหลานจะถือกระถางทูบและรูปของผู้ตายนำหน้า
และพระสงฆ์จะเป็นผู้ถือสายสิญจน์ที่มัตราสังเคลื่อนขบวนตาม สายสิญจน์ที่ให้พระจับเวลาสวดศพทุกคืนก็ใช้เส้นเดียวกันนี้
การตั้งศพเพื่อสวดพระอภิธรรมมีกำหนดสามหรือห้าหรือเจ็ดวันแล้วเผา หรือเก็บไว้จนครบหนึ่งร้อยวันจึงเผาตามความสะดวกและฐานะของเจ้าภาพ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน